คุณผู้ชมคะดูคดีนี้หน่อยค่ะคดีนี้เนี่ยเกือบสิบปีแล้วนะ
การหายตัวไปของบิลลี่พอลจีนั่นเอง

ใช่แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะคะ
สารตัดสินนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
นี่แหละค่ะเกี่ยวกับการหายตัวไปของบิลลี่พรจี
ก็สารเนี่ยนะเอาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็สั่งจำคุกสามปี
ซึ่งในการฟังคำตัดสินของสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
เมื่อวานนี้เนี่ยภรรยาของบิลลี่พอลจีก็คือนางพินนภาพฤกษาพันธ์หรือว่ามื้อนอนะคะ
ก็มาที่มาร่วมฟังคำตัดสินพร้อมกับทนายความด้วยนี่ค่ะ
มากันเป็นแก่นำชุมชนกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยที่เพชรบุรีเนี่ยนะคะ
รวมถึงฝั่งของผอสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรก็มามีเจ้าหน้าที่ถูกฟ้องรวมกับนายชัยวัฒน์เนี่ยทั้งหมดสี่คน
คดีนี้เนี่ยนะคะนายชัยวัฒน์ถูกอัยการโจทยื่นฟ้องตั้งแต่โน้นค่ะสมัยเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นจำเลยพร้อมกับพวกรวมอีกสี่คนเรื่องของการหายตัวไปของบิลลี่พอลจีตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนปีห้าเจ็ด
ข้อหาก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกันฆาตกรรมโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธข่มขืนใจผู้อื่นร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
อำพางคดีกระทำการใดแก่ศพ
ซึ่งเมื่อวานนี้สารพิเคราะห์ว่านายชัยวัดมีความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะอะไรล่ะ มันมีข้อเท็จจริงค่ะ ว่านายชัยวัฒน์ไม่ได้นำตัวบิลลี่
ส่งพนักงานสอบสวนหลังจากที่ถูกจับพร้อมกับน้ำผึ้งป่า สามสิบแปด กิโลกรัม
ตรงนี้นี่แหละศาลก็เลยพิพากษาจำคุกสามปีโดยไม่รอลงอาญานะคะ
แต่ทีนี้ข้อหาอื่นอีกสามข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
ร่วมกันฆาตกรรมร่วมกันมีอาวุธร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวตรงนี้
ศาลให้ยกฟ้องเช่นเดียวกับจำเลยร่วมกันอีกสามคน เพราะว่าหลักฐานตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเพียงพอ
ทีนี้พอหลังจากที่สารตัดสินแล้วเนี่ยนะคะทางภรรยาของบิลลี่เนี่ยนางมื้อนอเนี่ยร้องไห้ค่ะ
แต่ก็ไม่ขอพูดอะไรอันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากที่ฟังสารตัดสินนะคะ
ขณะที่ทนายความนายปรีดานาคผิวบอกว่ายังมีข้อได้จริงต้องโต้แย้ง
โดยเฉพาะประเด็นโครงกระดูกของบิลลี่ที่อาจจะเชื่อมโยงไปสู่คดีฆาตกรรมได้
ตรงนี้แหละจะมีการยื่นอุทธรณ์ต่อไปด้วยนะคะ

ใช้คำว่ายังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นกระดูกบิลลี่หรือกระดูกคนอื่น
ถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ว่าในชั้นอุทธรณ์นั้นเราจะ เอาหลักการพิสูจน์
พยานแวดล้อมที่เราพิสูจน์กันมาพอสมควรแล้วแหละว่า
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับแต่สารก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่

ส่วนทางด้านนายชัยวัดเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์
หลังจากที่สารอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
ก็มีการวางหลักทรัพย์ แปดแสน บาท
แล้วสารก็มีเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศนะคะ
ตอนที่นายชัยวัดมาให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่า
ขอบคุณศาลที่เมตตาให้ประกันตัวได้
แล้วก็หวังว่าจะได้รับความเมตตาในชั้นศาลอุทธรณ์อีกครั้งนะคะ